เจ้าของสวนมะพร้าวครับโทรไปตาม

บอกว่ามาขึ้นมาเก็บมะพร้าวให้หน่อย

แต่มาถึงปั๊บโยกโยไม่ขึ้นสักที

รับแจ้งเหตุว่ามีเหตุยิงกันจนได้รับบาดเจ็บที่สวนมะพร้าว

ไปกับทางอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันยู

ไปพบนายพรเพชรสมุทรวารีอายุสามสิบเก้าปี

กระสุนเนี่ยทะลุด้านหลังเลยนะเลือดเลือดนองพื้นทีเดียว
หลังจากประถมพยาบาลนะครับก็รีบเอาตัวส่งโรงพยาบาลสามพราน
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายธนศักดิ์สินทรัพย์อายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นเจ้าของสวนยืนอยู่ใกล้นั่นแหละครับ
จึงควบคุมตัวนะครับแล้วก็ยึดปืนขนาดจุด
ธนศักดิ์ให้การแบบนี้บอกว่าเนี่ยจ้างคนเจ็บนะ
จ้างคนนี้จ้างพรเพชรเนี่ยจะให้มาเก็บลูกมะพร้าว
โทรไปหลายครั้งก็รับปากว่าจะมาทุกครั้งแต่ไม่มาสักที
ก่อนเกิดเหตุโทรไปอีกก็ยังไม่มาอีก
คราวนี้ลงทุนขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับที่บ้านเลย
แต่พอมาถึงสวนปั๊บโยกโยไม่ยอมขึ้นต้นมะพร้าว
ก็เลยมีปากเสียงกันโมโหจัดเลยนะฮะ
ชักปืนยิงไปที่หน้าแข้งหนึ่งนัดแล้วก็ยืนรอมอบตัวนี่แหละ
พอตรวจสารเสพติดในตัวธนศักดิ์ปรากฏว่าเป็นสีม่วงครับคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็ยอมรับว่าอ๋อก่อนจะยิงไอ้เนี่ยก่อนจะโทรไปตามอะ

จึงถูกตั้งข้อหาพยายามฆ่าแล้วก็เสพยาเสพติด